ส่วนเมื่อช่วงค่ำค่ะตำรวจสนหลักสองบอกว่าพบศพผู้หญิงคนนึงนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ยังอายุน้อยค่ะเป็นนักร้องร้องเพลงอยู่ในร้านอาหาร
ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรแต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปฉีดโบท็อกซ์มาครับไม่รู้เกี่ยวไหมอันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหมนะคะ
เนี่ยค่ะบ้านหลังนี้สองหกแปดถึงสองเจ็ดศูนย์ถนนเพชรเกษมเขตบางแค
เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นนะคะชั้นสองค่ะเป็นห้องนอน
เปิดแอร์เย็นเลยค่ะพบศพนางสาวเจนจิราหรือเจนแซ่ลีอายุยี่สิบ
เป็นนักร้องร้องเพลงตามร้านอาหารน่ะนะคะเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
ตามตัวไม่มีแผลอะไรเลยค่ะคาดว่าเสียชีวิตมาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็คือเพิ่งเสียชีวิตอะ แฟนนุ่มของผู้ตายนะคะ
ลือชาวงมงคลอายุสามสิบสามบอกว่าก็คบกันหลายปีแล้ว
ก็จะไปไปมาระหว่างบ้านกับคอนโดผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
แต่ว่าล่าสุดเพิ่งไปหาคุณหมอศัลยกรรมฉีดกรามที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดเมื่อวาน ไปฉีดโบท็อกซ์ที่กราม
ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะโรคหัวใจที่เป็นโรคประจำตัว
หรือมันไปเชื่อมโยงอะไรกับการฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่านะคะ
จากบางไผ่อะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ยาอะไรมั่ง ก็ต้องชันสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมแล้วค่ะ
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรเลย